รยาถูกสามีทำร้ายร่างกายหลายต่อหลายครั้ง
เธอก็พยายามที่จะอดทนมาโดยตลอด
แต่ว่าครั้งล่าสุดเธอบอกเธอทนไม่ไหวแล้วนะคะ
สามีทำร้ายหนักถึงขั้นที่เธอสลบ
แล้วสามีก็ให้เหตุผลว่าเพราะเธอล้างห้องน้ำไม่สะอาดค่ะ
กูถามมึงจะหยุดไหม
ทำไมพี่ต้องตีหนูอะ

แล้วมันไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอ
เวลากูบอกกับมึงแล้วมึงเชื่อกูไหมล่ะ แล้วพูดไปว่าทำอะพี่ไม่เชื่อหนูเลย ซักผ้าล้างจานทำให้พี่ทุกอย่าง ล้างใครบอกไม่ล้าง แต่ไม่ได้ล้างล้างโรงแรม
คุณผู้ชมคะอันนี้เป็นคลิปที่ผู้เสียหายถ่ายเอาไว้นะคะ
หลังจากที่เธอโดนสามีทำร้ายร่างกาย
เพราะไม่พอใจที่เธอล้างห้องน้ำไม่สะอาด

เหมือนกับว่าหาว่าเธอไม่ล้างห้องน้ำ

สามีก็พูดในลักษณะที่ว่าห้องน้ำมันไม่สะอาดอะไรแบบนี้

โดนทำร้ายถึงขั้นสลบเลยนะคะ
ญาติญาติต้องมาช่วยนำตัวเธอส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามทุ่มสิบสามมีนาคม
บอกว่าพ่อแม่ ยังไม่ เคยตี ขนาดนี้เลยให้ พี่บ้างเหรอ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยโดนอะไรขนาดนี้เลย
แต่พอมีสามีคนนี้ โอ้โหหกครั้งแล้ว แล้วบอกว่าดิมไม่มีประโยชน์ คืออะไรอะ อื้อฮือ
มันหกครั้งแล้วมันเกินจะทนแล้วนะคะ
เธอโพสต์บอกด้วยว่าอะไรอะไรก็ใช้แต่กำลัง

คนรักกันเขาไม่ตีผู้หญิงกันแบบนี้หรอก
ที่สลบไม่รู้เรื่องเนี่ยยายกับน้ามาเห็น
ตอนที่ท่อนล่างเปลื่อยตอนที่เธอไม่รู้สึกตัวอะไรเลย
ไม่รู้เลยว่าตอนเธอสลบไปสามีทำอะไรเธอบ้าง

ผู้ชายคนนี้ไม่ได้รักเธอจริง
แล้วบอกว่า เดี๋ยวไม่มี ประโยชน์ คืออะไร อะ ล่าสุด ทีมข่าวของเราไปพูดคุย กับผู้หญิงในคลิปนะคะ

ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกเธอว่านางสาวบี

ตามเนื้อตัวมีแต่รอยช้ำแบบนี้ค่ะ
เธอเล่าว่าถูกผู้ชายคนนี้ทำร้ายร่างกายมาตลอด

นะคะเพราะว่าล่าสุดเธอตัดสินใจเลิกอย่างเด็ดขาดแล้ว
ในตรีอายุสี่สิบสามสามีของเธอ
คบหาดูใจอยู่ด้วย กันมา แปดเดือนทำร้ายร่างกายห้าครั้งแล้วบอกว่าดินไม่มีประโยชน์คืออะไร อะ

ครั้งล่าสุดก็คือครั้งที่หกเธอโดนเตะจนสลบ
ญาติก็คือยายกับน้าค่ะต้องมาช่วย

เธอไปแจ้งความดำเนินคดีที่สพบวินจังหวัดชนบุรี
และเธอตัดสินใจเลิกอย่างเด็ดขาด
ตอนนี้ ต้องเรียก ว่าเป็นอดีตสามีแล้วเพราะเธอบอกว่าเธอเลิกแล้วมึงจะหยุดไหมฮะ
ทีนี้ก็ย้ายกลับมาอยู่บ้านเกิดที่ระยองนะคะ
แต่อดีตสามีขู่ค่ะ
บอกเดี๋ยวจะตามไป เดี๋ยวตามไปให้ถึงที่เดี๋ยวตามไปทำร้าย
เธอเลยบอกโอ้โหแบบนี้มันไม่ไหวแจ้งความแล้วค่ะ
สพห้วยโป่งจังหวัดระยองเพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย

เพื่อเตือนผู้หญิงทุกคนนะคะว่าให้ระวัง
แล้วก็เตือนด้วยว่าเผื่อผู้ชายคนนี้จะไปมีแฟนใหม่
ไปมีภรรยาใหม่ไม่รู้ยังไงจะไปทำร้ายใครอีกหรือเปล่าอ่า
อันนี้เธอเธอเตือนไว้อะนะในส่วนของเธอที่แจ้งความเอาไว้
ก็ฝากตำรวจดำเนินคดีให้ด้วยนะคะตำรวจบอกว่าก็ดำเนินการให้ตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ